เหตุการณ์นี้ที่นครศรีธรรมราชค่ะเป็นเรื่องราวของสองสามีภรรยาคู่หนึ่งนะคะ
คือสามีพระยาคู่นี้เขาทะเลาะกันบ่อยค่ะพี่อุ๋ย
รยาบอกว่าสามีเจ้าชู้สาวเยอะทะเลาะเรื่องผู้หญิง

เรื่องล่าสุดนี่สิไปงานแต่งงานด้วยกันอ่า
มีโคโยตี้มาเต้น สามีไปติ๊บโคโยตี้เสียบไว้ที่ร่องอก
เอาเหรอ ภรรยาบอกฉันก็อยู่ในงานแต่งงานไม่ให้เกียรติกันเลย
มันมันเป็นสาเหตุเพราะไปให้หรือว่าไปเสียบ
ไม่แน่ใจค่ะภรรยาบอกว่าเก็บอารมณ์ไว้ก่อนค่ะพี่อุ๋ย
กลับเข้าห้องพักปุ๊บนี่สามีโดนไปแบบนี้แต่ภรรยาบอกว่าสามีเมาด้วยค่ะ
ตั้งแต่ในงานแต่งงานดื่มเหล้า
แล้วกลับไปที่ห้องพักบีบคอภรรยาด้วยเพราะทะเลาะกัน อืม
ภรรยาเลยคว้ามีดฟันไปที่ขาของสามีจนเป็นแผลแบบนี้
ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลค่ะ อ๋อภรรยาบอกไปบีบคอเขาก่อน
ภรรยาบอกแบบนั้น นะคะ อ๋อนึกว่า โมโหจากงานแล้วถึงบ้านแล้วใส่เลยไม่ใช่ใช่ไหม
ภรรยาบอกแบบนั้นคือทะเลาะกันก่อน
ทะเลาะกันแต่สามีอาจจะบวกความเมาไปด้วยแล้วก็บีบคอภรรยา
ครับ นายวสันชัยรัฐอายุสามสิบหกนะคะ
ต้องนำส่งโรงพยาบาลถูกฟันเข้าที่ขาซ้ายเย็บตั้งสิบห้าเข็มนะคะ
กระดูกแตกด้วยนะคะก็นอนร้องด้วยความเจ็บปวด
ภรรยาเป็นคนลงมือก่อเหตุค่ะ
เราส่งคุณสุชาดานักข่าวของเราไปตามเรื่องนี้

คุณนิชนันเธอยอมรับเลยว่าใช่เธอก่อเหตุเอง
เธอเอามีดฟันขาสามีจริงๆก็เมื่อคืนนี้ไปงานแต่งงาน
ไปงานแต่งงานในอำเภอทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราช

เขาก็มีวงดนตรีมีนักร้องมีโคโยตี้

สามีดื่มเหล้าจนเมาได้ที่
เพื่อนชวนสามีให้ติ๊บสิให้ติ๊บ

แต่พอไปติ๊บปุ๊บเสียบเงินไว้ที่ร่องอกของโคโยตี้
ผมไม่ได้ยื่นให้กับมือ โอ้โห คือ

ก็จะไปหรือไม่ไปดีหรือจะยังไงเพื่อนยุเพื่อนชวนไงแต่สามีก็คงเกรงใจภรรยาเนาะภรรยานั่งอยู่ในงานด้วย
แต่เพื่อนขยันขยอว่าไปเถอะติ๊บหน่อยติ๊บหน่อย

สามีลุกไปจริงเธอตามไปจิกแขน

เพราะเธอมองว่ามันไม่ให้เกียรติเธอเลยนะ
เธอไปงานด้วยเธอนั่งอยู่ในงานนะยอมรับไม่ได้กับพฤติกรรมของสามี
แต่ไม่ได้ทะเลาะกันในงานเกรงใจคนอื่นกลับมาห้องพักเท่านั้นแหละทะเลาะกัน
มีปากเสียงกันก่อนนะคะ ด้วยความที่สามีเมาอะค่ะ ครับ
เอามือบีบคอเธอเธอดิ้นกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่สักพักนึง
หันไปคว้ามีดเป็นมีดผ่าแตงโมฟันเข้าขาจนสามีบาดเจ็บ
แต่เธอก็อยู่กินกันกับสามีมาสิบปีนี่มีดนะคะมีดผ่าแตงโมค่ะพี่อุ๋ย
ฟันเข้าขาก็เนี่ยเย็บตั้งสิบห้าเข็ม
อยู่กันมาสิบปีมีลูกด้วยกันสามคนแต่สามีเจ้าชู้มาก
จับได้มาสี่ห้าครั้งแล้วถึงขั้นเคยจับได้ว่าไปนอนกับผู้หญิงคนอื่น
แต่ที่ผ่านมาก็แค่ทะเลาะมีปากเสียงกัน
ไม่เคยถึงขั้นลงไม้ลงมืออะไรกันครั้งนี้คือหนักที่สุดเลยค่ะ

ถ้าว่านุ้ยไม่ไปอีไปทำอุบาทกันตรงไหนตามบาย
มือไปคว้าอะไรได้ก็คือช่วยแล้วก็ควัดเลย
เพราะว่าไม่ใช่รู้ว่าเป็นมีด
คือมันตกใจกันจังว่าที่ว่าเราตกใจเร็ว
เขาให้เมาเลวไล่เลวก็เคลียร์กันรู้เรื่องเลย
ซึ่งผีเขาที่ว่าทำแพ้หม้ออะไรเขาว่าแจ้งความเอาเหลืองไหม
เพราะว่าเขาไม่แจ้งเขาไม่เอาเรื่อง
ตัวนายวสันต์ผู้เป็นสามียังอยู่โรงพยาบาลนะคะ ครับ
สามีบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะนำเงินไปใส่ร่องอกสาวโคโยตี้
ตั้งใจจะใส่ไว้ที่มือ

ก็ไม่รู้ยังไงอะก็ไม่ได้ใส่มือไงพี่อุ๋ย

แต่มันเป็นเรื่องเก่าเรื่องผ่านมานานแล้ว

สงสารลูกมีลูกด้วยกันตั้งสามคน
ใส่ในหน้าอกแบบนั้นแบบที่เขาคิดแต่เขาคิดไปถึงว่าเออผมจะเอาเงินไปเสียบที่นมอะไรแบบนู้น อืม ก็คือจะเอาไปใส่ในมือ เขาบอกว่าพี่เจ้าชู้มากเลยอันนี้จริงไหม ใช่

ไปดูแลนะแล้วก็ยังยิ้มกันได้นะพี่อุ๋ย

นางสุมาลีบอกว่าเขาทะเลาะกันบ่อยแต่ไม่เคยรุนแรงลงไม้ลงมืออะไรกันนะเมื่อคืนคงเมากันนั่นแหละตำรวจ

ก็นี่เขามากับเมียแล้วมายุให้เราเอาเงินไปให้โคโยตี้ได้ยัง ไง ก็เพื่อนมันยุเข้าใจหรือเปล่า ต้อง ปฏิเสธเพื่อนได้นะ

กลับบ้านนี่เป็นเรื่องเลยแล้วเพื่อนไม่มาดูแลเลย
โอ้โหเลยแต่มันบานปลายมากเลยเหตุการณ์เนี้ย